ที่จริงเรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะครับ
มันเริ่มมาที่จริงมีความเคลื่อนไหว
ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคณะผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย กับคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ย
เรียกว่าเป็นข่าวปะทะกันเลยเนี่ยประมาณสักสามเดือนแล้วนะ สามเดือนมาแล้วนะฮะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมีเขามองกันอยู่ว่ามันมองกันอยู่สามประเด็นหลัก
ประเด็นแรกเนี่ยที่มันมีความขัดแย้งกันเนี่ยนะครับก็บอกว่า
ปัญหาความไม่กินเส้นกัน
ครับ อันที่หนึ่งนะครับ
อันที่สองก็คือเรื่อง เขาเรียกว่าอะไร
ผลประโยชน์อาจจะไม่ลงตัว ผลประโยชน์ไม่ลงตัว
อันที่สามก็เป็นเรื่องของ
ว่าอะไรแต่ว่ามันก็แบบว่าเป็น
ทำงานไม่ไปในทิศทางเดียวกันไม่ฟังกันอะไรกันเนี่ยนะครับ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับ

เนี่ยนะครับพอเกณฑ์ทหารปุ๊บเนี่ยอาจจะมีความผิด

คุณชายสุขุมพันธ์นะฮะ
ซึ่งที่มองเป็นคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ย

ก็พบว่าสถานการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สงบ
ที่มีการมีเรื่องมีราวอะไรกันเนี่ยนะครับ

ก็มีกองหนุนก็คือท่านกำนันสุเทพนะครับ
ก็เลยดูเออก็เป็นแคนดิเดตที่ดีเนี่ย
แต่พอผ่านไปผ่านมาเนี่ย คุณชายแกก็ไม่ค่อยได้มองพรรค

เขาเรียกว่า สามสี่ เดือนเนี่ยขอพบกันหน่อยขอคุยกันหน่อย
ขอ เรียกว่ามีอะไรมาเล่าให้ฟังกันบ้างอะไรกันบ้าง
นะฮะเงียบ ติดต่อไม่ได้ติดขัดไปหมดเนี่ย
อีกอันหนึ่งคนก็บอกว่าโอ้โหนี่ประชาธิปัตย์เนี่ย
มันก็อยู่ฝ่ายค้านเป็นฝ่ายค้านมานานแล้วแล้วตอนนี้ก็ว่างงานอีกนะฮะ
ความใช้จ่ายอะไรต่างๆอาจจะเบาบางลงเนี่ยนะก็กทมก็อาจจะเป็นศูนย์กลางใหญ่นะครับพอ
พอจะช่วยเหลืออะไรกันได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ดูก็เงียบไป
ทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ความขัดแย้งนั้นก็ ก็เกิดขึ้นนะ
อะไรที่มันเป็นจุดทำให้ คุณชายถึงไม่แยแสพรรคประชาธิปัตย์คะพี่ลิขิต
ทั้งที่พักก็เป็นคนส่งลงผู้ว่าเอง
มันน่าจะเป็นประเด็นที่มันทำงานร่วมกันไม่ได้
ระหว่างระดับคีย์แมนด้วยกัน
แล้วก็ มันก็เขามีการเขามีการวิเคราะห์กันเลยว่า
ปัญหาภายในภาคประชาธิปัตย์เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
แล้วเป็นพรรคที่เก่าแก่เจ็ดสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ย
มันควรที่จะมีความมั่นคงมี
อะไรอะมีการพัฒนาการที่ดี
แต่เมื่อเหมือนเดิม มีคนภายนอกเขาต้องการนะ
อยากให้พักเนี่ย เติบโตแล้วก็เป็นหลักของประเทศ
เพราะมันมีความเก่าแก่แล้วก็
ถ้าเราพูดถึงบุคลากรโดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะดี
แล้วก็มีประสิทธิภาพมีการศึกษาที่ดี

เพียงแต่ว่าโดยระบบหรือระเบียบในการบริหารพัก

คือมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขยาก
หัวหน้าพักก็ต้องเป็นอย่างนี้

แล้วก็นโยบายหรือทิศทาง ในการบริหารทางทางการเมือง
แล้วก็การที่จะ สร้างนโยบายที่จะให้การยอมรับของประชาชนเนี่ย

ฉะนั้นมันก็ภาคอีสานเนี่ยทำไงก็ไม่ขึ้น
แล้วก็ไม่กล้าคิดไม่กล้าที่จะทำไง
มันก็เป็นปัญหายืดเยอะมานาน
ก็มีการมองว่ามันควรจะต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนระดับหัวใหม่
เพื่อจะได้เอาคนใหม่ที่มีความคิด
หรือมีทิศทางอะไรที่จะทำให้พักมันเติบโตได้

ทำไมทำไมถึงเปลี่ยนไม่ได้

เป็นประเพณีหรือ

แต่ว่ามันต้องให้ยืนหยัดต่อไปอย่างนี้

มันก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ
เพราะว่าไอ้ก้าวต่อไปเนี่ย

ประชาธิปัตย์เมื่อไหร่ก็แพ้เพื่อไทย
ฉะนั้นนี่มันทำให้ผู้สนับสนุนภายนอกก็มีควา
รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วอันนั้นเป็นแรงกดดันเข้าไปสู่ประชาธิปัตย์ด้านหนึ่ง
แล้วคนภายในพักเองก็อยากเปลี่ยน มันก็เปลี่ยนไม่ได้อืม
ไอ้พวกที่เชียร์อภิสิทธิ์ก็พยายามสร้าง สร้างอะไรสิ่งมหัศจรรย์ให้

ไอ้พวกสนับสนุนก็ฮือกันเลย
แล้วก็ถึงขนาดว่าพยายามไปทาบทาม

ให้มาร่วมร่วมทำงานในพัก
เพราะว่าอภิษฎได้เป็นนายกแน่

ปัญหาหรือประเด็นมันมาโผล่ที่สุขุมพันธ์
เพราะว่ากรุงเทพเป็นฐานเสียงหลัก
ที่ทางนู้นก็คิดว่ายังไงเสียกรุงเทพจะต้องได้
มันก็เลยทิ้งบอมกันตรงนี้
เอามาเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาโจมตีกัน
เห็นผลงานที่ผ่านมาของ ผู้ว่ากอทม.
บวกกับรอยร้าวที่เกิดขึ้นภายในพักประชาธิปัตย์ณขณะนี้เองเนี่ย
ทิศทางอนาคตจะเป็นยังไงครับพี่ธงชัย
หมายถึงอนาคตของ ทั้งของกรุงเทพและของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยครับ
จริงแล้วเรื่องทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
น่าจะถือว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งภายในของประชาธิปัตย์เอง
คนที่ มองสถานการณ์เนี่ย ก็มีความรู้สึกหลากหลายกันไป
คนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับประชาธิปัตย์ก็แอบดีใจเงียบๆนะครับ
ว่า เท่ากับ คู่ต่อสู้คู่ปรปักษ์เนี่ย
กำลังด้อยถอยลงเพราะว่าเกิดการแตกแยกภายใน
แต่บรรดาฝ่ายตรงกันข้ามกับพวกที่กล่าวถึงแล้ว
คือพวกที่เป็นกองเชียร์ประชาธิปัตย์ก็ดี
พวกที่ไม่ได้รักชอบประชาธิปัตย์แต่ไม่ชอบฝ่ายตรงข้ามมากกว่า ก็ดี อืม
ก็อดรู้สึกวิวไม่ได้ว่า
ความหวังที่จะ เดินไปข้างหน้าตามรถแบบเนี่ย

ฉะนั้นคนประชาธิปัตย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ควรจะต้องหยุดคิดแล้วก็ประเมินตัวเองว่า
คุณจะทะเลาะกันไปถึงไหนนะครับ
เปิดสาวไส้กันเองจนไม่รู้จะถึงจุดไหนแล้ว
จะมาอ้างว่าจะประชุมพักขับอะไรกันเนี่ยนะ

ก็อย่างที่ได้พูดกันมาแล้วก็คือ

กลุ่มสี่กลุ่มนะครับ แต่ธรรมชาติของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
คือเป็นฝ่ายค้านโดยอาชีพนะครับ ถ้าหากว่ามีใครเป็นรัฐบาลก็ทำหน้าที่ค้าน
แต่ตอนนี้เนื่องจาก เป็น รัฐาธิปัตย์ของ กระบวนการที่ไม่ใช่ เลือกตั้ง
หรือประชาธิปไตยจ๋า ก็เป็นธรรมชาติของประชาธิปัตย์คือจะต้องทะเลาะกันเอง
แล้วก็มีการทะเลาะกันเองมาตลอด ไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแล้วนะครับ
แล้วก็พอลงเอยก็คือแตกแยกออกไปไปเป็นพรรคประชาชนมั่ง
คุณวีระคุณนพดลปัทมะคุณอะไรที่ โตวิจักรชัยกุลอะไร
ประชาธิปัตย์ได้ผลิตคนเหล่านี้ให้กับพรรคการเมืองอื่นๆมากมาย
เป็นธรรมชาติของประชาธิปัตย์อย่างที่ว่าคือถ้าไม่รู้จะค้านใครก็มาค้านกันเอง
ประชาธิปัตย์ก็จะมีมือดีเข้ามาประสานรอยล้าว
แล้วก็ร่วมใจกันต่อสู้
ตอนนี้เป็นช่วงของความแตกแยก
ที่จะ ฟาดฟันกัน
เพื่อให้ได้เหลือน้ำดีเนื้อดี
ใครที่ยังลังเล
ยัง ไม่เป็นเนื้อเดียวกัน

คุณสุขุมพันธ์ก็อาจจะตัดสินใจเองว่า
เขาแสดงออกว่าไม่ร่วมให้อยู่ในเรือนชานแล้วถึงจะไม่มีมติพรรค
แต่ก็ต้องพิจารณาตัวเอง หรืออย่างคนสำคัญในพรรคประชาธิปัตย์
ที่ผ่านมาคือกำนันสุเทพ กำนันสุเทพก็บอกลาประชาธิปัตย์แล้ว
แต่ก็ยังเป็นคนที่มีอิทธิพลเหนือสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์บางส่วน
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาด ครับ
มันเป็นเหมือนกับดราม่าที่เราดูด้วยความระทึกใจก็จริง
แต่ลองรัฐธรรมนูญออกใช้ ประกาศเลือกตั้งเมื่อไหร่
ประชาธิปัตย์ก็ยังเป็นประชาธิปัตย์ที่สู้สุดใจ
แต่จะสู้ได้หรือไม่ จะชนะหรือไม่นี่ทำนายยากครับ
เดี๋ยวดูคนที่เขาโตมาพร้อมๆกับพรรคประชาธิปัตย์ดีกว่าครับ
อามองเรื่องนี้ยังไงครับอา อายุแบะเท่ากันกับพรรคเลยนะครับอา
ก่อนจะซ้อเข้าไป ข้างในประชาธิปัตย์นะครับ
ก็ผมอยากจะให้เข้าใจซะหน่อยว่า
การที่พรรคประชาธิปัตย์ นะฮะ ให้กทมเป็นเอกเทศเนี่ย
มันณปัจจุบันเนี่ยณแต่วันที่เขาประกาศเนี่ย
มันก็มีผลทันทีซึ่งความรับผิดชอบ
จากของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาพักงานอยู่แล้ว

การปกครองท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้ง

มันก็ต้องเป็นภาระของระดับชาติด้วย
เพราะว่าระดับชาติก็ยึดอำนาจอยู่

ผมว่าเป็นภารกิจของรัฐบาลนายกประยุทธ์
ในฐานะนายกแล้วก็ในฐานะหัวหน้าคสชซึ่งใช้อำนาจพิเศษอยู่ด้วย
โดย เปรียบเทียบ กับ บรรทัดฐานของของ การเลือกตั้งท้องถิ่นในส่วนภูมิภาค
ซึ่งมีการตรวจสอบมีอะไรกันไปแล้วก็อย่าลืมว่ากทมก็
ถึงแม้เขาจะสาวไส้กันเองแต่ก็ประชาชนส่วนหนึ่งก็ข้องใจนะครับ
ตรงนี้ผมว่าเป็นภารกิจของกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็ของคณะกรรมการตรวจสอบการ ใช้งบประมาณภาครัฐเนี่ยนะฮะ
ซึ่งก็มีกลไกอันนี้อยู่แล้ว ก็จับตาดูกันต่อไปนะฮะไอ้ตรงนี้นะฮะ
แต่นี่จะมองถึงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมผมผมเกิดปีเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์ครับ
แต่ว่าอ่อนเดือนกว่า นะฮะ ครับ
ก็ผมมองว่าพักการเมืองพักนี้ผ่านร้อนผ่านหนาว
มีขาขึ้นมีขาลง นะฮะผลัดใบถ่ายเลือดอะไรกันไปเยอะ
แต่ที่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือในประสบการณ์ของเขาเนี่ย
เขาสร้างกลไกของการคานการถ่วงดุล
จนกระทั่ง เราจะสังเกตว่าเป็นลักษณะพิเศษของประชาธิปัตย์ว่า
ไม่มีทุนใหญ่เข้าไปผูกขาด

อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นคุณสมบัติ ที่ดีที่แข็ง จุดเด่นค่ะ
ส่วน มามองถึงปัจจุบันนี้ตูมเนี่ย
ตัวคุณอภิสิทธิ์ไลฟ์สไตล์ของคุณอภิสิทธิ์
กับคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ย มันมัน ไม่สอดคล้องกัน
เพราะฉะนั้นภาวะของการที่จะทำอะไรกลมกลืนสอดคล้องกันเนี่ย
มันก็เป็นไปตามระบบนิเวศของทางใครทางมันแหละฮะ
แต่กทมเนี่ยเป็นขุมทรัพย์ของพรรคประชาธิปัตย์
ขุมทรัพย์ทั้งคะแนนเสียง ที่จะไปบวกกับภาคใต้เป็นหลัก ค่ะ
ขุมทรัพย์ทั้งหล่อเลี้ยงพักนะฮะ
การบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันต้องเกิดแน่
การเมืองคืออำนาจและผลประโยชน์
ถ้าไม่ลงตัวมันก็ปีนเกลียว
ค่ะ นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรครับปีครึ่งกว่าจะมีการเลือกตั้ง
ถ้าการบริหารกทมกระทบต่อคนกรุงเทพ

หม่อมเองไปให้ใจกับท่านกำนันมากหรือเปล่า
ก็เลยไม่มาเหลวแลทางพักเลย
ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีความสัมพันธ์กันที่ดีต่อกันนะครับ

ความสัมพันธ์นี้ก็คือว่าก็ไปเรื่องของพรรคอีกพรรคหนึ่งนะครับ
ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
เป็นเรื่องภายใน ของพรรคประชาธิปัตย์เอง
ในการที่มีความขัดแย้งภายในด้วยกันเองนะครับ
ผมเองมองดูพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มองดูมานานแล้วนะว่าเห็นเนี่ยนะครับ
ผมก็เห็นว่าพักประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคการเมือง ที่เก่าแก่
พรรคเดียว ในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่มาแบบเรือก่อ ร่างสร้างตัวมาจากฐานราก
พอสมควรนะครับ ประชาชนขึ้นมา การจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเปลี่ยนมากี่คนกี่

ไม่ใช่ว่าพักการเมืองอื่น

แม้ว่าฐานที่มั่นคงนี้
เวลานี้เนี่ย เป็นกลายเป็นว่าเป็นพรรคที่ดูโดดเด่น
แต่ก็ยังไม่ได้รับคะแนนนิยมอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะ

ของ ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะครับว่าอนาคตเนี่ยก็ยัง มีพรรคนี้แหละ
ที่ยังดู เป็นพรรคที่ของประชาชนจริงๆพอสมควรนะครับ
ความขัดแย้งกันเองเนี่ยนะครับของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
มันก็เป็นเรียกว่าเป็นแบบ เมื่อไม่มีอะไรก็ขาประจำกันเนี่ยนะ
ก็ว่ากันไปตอนนี้เนี่ยก็มีก็แบบที่ว่ากันทุกคนนะครับ
ก็มีหลายเรื่องหลายราวที่จะเข้ามา

เมื่อ เสียงปีกองดังขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยนะครับ
เขาก็คงจะพร้อมที่จะสวมเสื้อโดดลงสู่สนามเลือกตั้ง
ไปถามประชาชนนะครับ
เพียงแต่ว่าถ้าจะให้มันดีเนี่ยนะครับ
ผมว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
เอาคนใหม่มาบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าคนเก่าๆที่ทำมาจนถึงวันนี้

เลย ไม่มีดีขึ้นเลยนะ ผมเองนี่ก็ชื่นชมในพรรคนี้มานานอยากเห็นค่ะ
ไปเลย พี่ลิขิตค่ะ ค่ะ มันเป็นธรรมดานะ ของประชาธิปัตย์
แต่ว่าไอ้ที่เราน่าเสียดายเนี่ย คือเวลา
เหลือเวลาอีกปีกว่าๆถ้าถ้า
ประชาธิปัตย์สามารถเตรียมตัวให้พร้อมนะ

พอไปออกตัวอีกทีก็จวนแล้ว

นะในขั้นขั้นนี้ก็คือว่า

ก็ดูพรรคการเมืองอื่นก็ที่นะ
หัวหน้าพักเขาก็ไม่มีอำนาจวาสนาและโดนคดี
เขายังเดินสายไปทั่วประเทศนะฮะ
มีคนต้อนรับกับสู้โอ้โหตบไม้ตบมือเชียร์กันหมด

โปรดติดตามตอนต่อไป